ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ เลกแรกนะครับจะเลื่อนไปเตะกันวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับ
เตะสนามกลางแล้วก็ไม่มีแฟนบอลเข้าชม ขณะที่เลขสองครับต้องรอ เอ เอฟ ซี สรุปเรื่องโปรแกรมศึกชิงแชมป์เอเชียอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้นายอดิศักดิ์เบญจศิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ประชุมออนไลน์กับ สิบสี่ สโมสรนะครับถึงความคืบหน้าในการเปิดฉากฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ
ข้อสรุปเรื่องแรกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้วางแผนเปิดฤดูกาล สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคม
ก็จะเลื่อนเล็กแรกเป็น หนึ่ง สิงหาคมถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน
โดยแข่งที่สนามกลางและห้ามแฟนฟุตซอลเข้าชม
ส่วนเล็กสอง สิบสี่ ตุลาคมถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
แข่ง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน ก็จำเป็นต้องขยับโปรแกรมให้ทีมชาติไทยนะครับ

ก็อาจขยายเวลาปิดลีกไปเป็นเดือนมกราคมปีหน้า
แต่โปรแกรมเล็กสองก็จะถี่ขึ้นด้วยนะครับ
ทางนี้หากมีการขยายเวลาจบลีกในเดือนมกราคม

ซึ่งถึงตอนนั้นน่าจะมีความชัดเจนเรื่องศึกชิงแชมป์เอเชียแล้ว
หากเติร์กเมนิสถานไม่สามารถทำหน้าที่เจ้าภาพได้
ประเทศไทยก็มีความพร้อมที่จะดึงมาจัดแทนได้นะครับ
บิ๊กปอมเผยว่าการขยับเล็กแรกไปเปิดฉากในเดือนสิงหาคม
เนื่องจากจะมีเวลาให้ทุกทีมได้ซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อม
รวมถึงรอการคลายล็อกระยะที่สี่ด้วย
ซึ่งทีมที่กลับมาซ้อมก็ฝากให้ทำตามมาตรการป้องกัน
สวมหน้ากากอนามัยวัดอุณหภูมิ
หมั่นใช้เจลล้างมือรักษาระยะห่างและในการซ้อมนะครับ
นอกจากนี้นักกีฬาก็ขอให้มีแค่ทีมงานที่เกี่ยวข้องไม่เกินสิบคนเท่านั้น
ห้ามคนนอกเข้ามาชมเกมเด็ดขาดนะครับ